คนนี้คือใช่ คนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือยัง ตามคุณสมบัติ
เนี่ยใช่นะทั้งเป็นพ่อม่าย ทั้งอายุมากกว่า แล้วก็ภาระธุระต่าง
ที่ตัวเองที่มีอยู่เนี่ยก็หมดพร่องไปเยอะมากแล้วแล้วก็แต่ที่
สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเจอว่าใช่ จากนี้จากนี้ไปเนี่ยจากที่
เริ่มต้นลงเอยแล้วไปเนี่ยมันจะต้องมีการร่วมกันคิดร่วมกันทำ
ร่วมกันสร้าง ร่วมทะเลาะกัน ถูกต้อง ใช่ ทะเลาะด้วยสร้างบุญด้วย
เช่นจำเป็นไปปฏิบัติธรรมเขาก็เออเห็นชอบด้วยดีอย่างเงี้ยนะ
เขาไม่ขัดค่ะเขาไม่ขัด แต่เจ็ดปีที่ผ่านมาคุณต่อสู้มาอย่าง
หนึ่งคือรูปของคุณ ที่ขึ้นคัทเอาท์อยู่ที่มาเก๊า อ๋อตอนนั้นเขาเอา
รูปหนูไปใช้ในอาบอบนวด กว่าจะ จบ เรื่อง ใช่ใช่เจ็ดปีค่ะ กว่ากว่าจะ จบเรื่องแล้วก็ชนะด้วยแต่ว่า
เราได้เงินไม่มากเพราะว่าเขามีตังค์ให้แค่แปดแสนแล้วก็เนี่ยโต๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยจะเอาไปไหมเอาไปเอาไปได้เลยเอาไปทุกอย่างเลยเรา
ก็ไม่เอานะก็คือถือเขาก็ยอมรับผิดอะเขาขอโทษก็เลยก็
เคยเขาเรียกอะไรนะ อโหสิกรรมกันไป เนาะ เจ็ดปีกับการต่อสู้
เหนื่อยไหม หมดค่าทนายไปเท่าไหร่ ก็เหนื่อยหมดไปเยอะนะ ทนาย ที่ได้มา
ใช่ไม่คุ้มอะค่ะแต่ถ้าจะสู้เราต้องเลือกว่าสู้ยังไงอะ
ถ้าสู้สู้แพ้ชนะเราต้องเอาชนะชนะแล้วได้อะไรได้ศักดิ์ศรีคืนมาไหมเราก็ได้ศักดิ์ศรี
แต่แต่ทุกคนถามอย่างทุกคนดูถูกกันเนี่ยดูถูกอย่างง้นอย่างนี้
แต่พอเขาศักดิ์ศรีขึ้นมาทุกคนก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วอะ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าคนเราทุกวันนี้มองเห็นคน ข้อบกพร่องหรือความตกตกต่ำของแต่ละคนเนี่ย
ที่จะคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมซึ่งสังคมทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้
แต่เราก็เบาใจแล้วเนอะเพราะว่าในที่สุดเราก็สามารถที่จะแบบฝ่าฟันมาได้ ใช่
ช่วงนี้ฮะราศีไหนมีโอกาสขึ้นโรงขึ้นศาลฮะ
เอาอย่างนี้นะ คนที่มีโอกาสขึ้นโรงขึ้นศาลตลอดปีมันไม่ใช่ช่วงนี้นะ
มันแปลว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ตลอดตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
จะมีเหตุให้ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย มันก็จะมีเกณฑ์ของราศีที่มีโชคที่เราทายแล้วคือราศีสิงห์
เพราะราหูไปทับราศีตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคม เป็นต้นไปเนี่ย หนึ่ง หนึ่งปีครึ่ง
ก็แปลว่าตั้งแต่ต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนถึงประมาณกลางปีสองพันหกสิบเนี่ยหนึ่งราศี
อีกราศีหนึ่งคือราศีพิจิกเพราะดาวเสามันทับอยู่ดาวเสาท่านทับอยู่
กรรมเก่านานาประการที่เคยทำมาที่เคยไปสร้างปัญหาหรือมีปัญหาในความอายุติธรรม
มันจะน้อมนำทำให้เราเกิดเรื่องเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีสิงศ์
ที่เกิดในราศีพิจิกษ์อันดับต้นเราคงไปห้ามใครไม่ได้ที่จะทำอะไรกับเรา
แต่เราต้องระวังกายวาจาใจสติอารมณ์ ไม่ให้เกิดเหตุแล้วนำไปสู่การถูกคดีความฟ้องร้องขึ้นศาล
เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีสิงศ์กับราศีพิจิกเนี่ยจึงต้องระวังกายวาจาใจให้มากที่สุด
อย่าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์แต่เหตุที่เคยทำแล้วเจ้ากรรมในเวรไม่ยอม
จะมีมากกว่านั้นที่เราควบคุมไม่ได้อันนี้ก็คงต้องต่อสู้ไปนะครับ
ก็หนูคิดว่า หลังจากนั้นเราไม่ได้ทำงานวงการบันเทิงใช่ไหมคะหนูก็คิดว่าถ้าเกิดหนูจบการโรงแรม
เป็นหน้าที่ของเราที่เราร่ำเรียนมานะคะพี่แหม่ม
เราคือหนูจะไม่ยึดติดกับอะไร
เพราะว่าทุกคนเราก็เห็นมาตั้งแต่รุ่นไหนแล้ว

จากอาชีพนี้ขณะอาชีพที่เรียนมาบางคนยังเปลี่ยนอาชีพเลย
ฉะนั้นฉะนั้นเราต้องหาอะไรสำรองไว้เนาะ
น้องเอ็กก็คิดว่าอาชีพเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่เราจะอยู่ได้
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างก็มีเคมี
แล้วก็ทุกอย่างก็แพงแล้วเราก็ต้องใช้เงินประหยัด
ถ้าเกิดเราขายไม่ได้เราก็ปลูกอะไรก็ได้

ก็กินของเราเราเงินทองเราก็ไม่ต้องใช้มากอะไรอย่างนี้
อยู่แบบพอเพียงอย่างที่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสไว้อย่างเงี้ย

อะมาดูว่าอาชีพนี้ที่เธอเลือกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดวงลักษณะอยู่ราศีเมษ คนเกิดราศีเมษเนี่ยนะ
ทำการเกษตรดีที่สุดจำเป็นมาถูกทางแล้ว
แต่จากนี้มันจะมีเรื่องของ การโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่า
ไอ้ไร่หรือสวนที่ทำการเกษตรตามดวงว่าทำได้เนี่ยอยู่ที่ไหน
คนจะได้ไปไปเที่ยวไปพักผ่อนมีห้องพักไหมแล้วมีแชมเปญกินไหม
อยู่ที่สะแก้วค่ะสะแก้ว
แล้วก็ชื่อไร่นั้นเอ๊ก็ตั้งชื่อว่าไร่วันจันเพญเพราะหนูชื่อจันเพญ
ตอนนี้ก็ ปลูกไผ่ตอนปลูกมันปลูกมันก็ได้ขายค่ะ

วันได้ขายปลูกข้าว หนูก็หนูไปหนูไปทำบุญที่เมืองกาญไปตำส้มตำขายใช่ไหมคะ ปลูกข้าวด้วย
แล้วก็รายได้ก็บริจาคทำบุญหมดเลยค่ะก็เอาข้าวเนี่ยไปขาย
บอกว่าข้าวหนูข้าวปลอดสารพ่องสารพิษหนูไม่ได้บอกว่าปลอด

คล่องเพราะว่าเราแน่นอนเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลย
ไม่มีตังค์ให้มันขึ้นตามธรรมชาติมันยากขึ้นเยอะกว่าเข้า

เกี่ยวเองแล้วก็นั่งพอจ้างลงสีมาแล้วก็เอาใส่ช่างกิโลก็ยางมัดเจ็บมือหมดเลยใช่
ใช่แล้วก็เอาไปขายให้คนไข้ที่มาเป็นคนไข้ของอาจารย์นะคะ
เขาก็ซื้อเขาก็เมตตาซื้อว่าเนี่ยของหนูทำจริงไม่ใส่อะไรเลยย่าก็เยอะกว่าข้าว
หนูก็ถ่ายรูปให้ดู

ไปก็นั่งหลังท้ายกระบะมาแล้วจ้าขาย
จ้าอย่างเงี้ยเออขายดีเลย หนูก็จะทำเป็น camping ground ฮะ

ท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็กินของของปลอดสารพิษแล้วหนู
ทำกับข้าวทำกับข้าวอร่อยนะ ทำก็ดัง ได้ได้ได้ กลับมาอยู่ เออวันหลังแม่ไปกิน งานบันเทิงล่ะกลับมาไหม
ถ้ามีคนอยากให้แชมเปญทำงานอะ ทำอยู่แล้วค่ะหนูอยากทำทุกสิ่ง
อย่างเลยรับทุกอย่างขอความเมตตาจากพี่ด้วยนะ

แต่ในหนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาราหูเป็นอริกับตัวเอง แต่ เกรงใจเขาอะ อืม
มันก็เลยไม่ค่อยมีทางนักในวงการบันเทิง
คือคนที่วงการบันเทิงอยู่แล้วเขาก็เหนื่อยกันพออยู่แล้ว
แต่ หลังจากสิบหกมกราคมลาหูย้ายศึก
ชีวิตก็เริ่มขยับกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เคยได้ยินไหมเมื่อลงพร้อมเวทีพร้อม
ปีพาดเริ่มบันเลงเพลงหน้าพาดเสียงต่าง
กลับมาได้ หลังจากวันที่ สิบหก มกราคม

นี่ตั้งแต่สิบหกมกราคมมีการยาราหู ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ที่ผ่านมา
ว่ามีการดาวย้ายถึงสองครั้งแล้ว

เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเวลาดีมากเลยนะ

ก็คือของราศีสิงศ์เนี่ยมันชัดเจนมากว่าจะมีอะไรดีขึ้นเกิดขึ้น

ไปจนถึงวันที่หกสิงหาคม
จะมีโอกาสงานเข้าเงินแยะเงินเยอะ

ผมดูแล้วแล้วก็ฟังจากที่พูดเนี่ย
คุณไม่ได้อยู่ในภาวะเวลาที่หลง

เมื่อไม่หลงต่อสติและความเป็นไปในชีวิต

มันก็ต้องมีการเรียนรู้ในสิ่งต่างที่เป็นความใหม่
ตั้งแต่วันที่เจ็ด หกมีนาคมปี

เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งใหญ่โอ้โห ใครที่เกิดในราศีเมษลักษณะ
ราศีเมษคิดดีทำดีกุศลสร้างถึงที่ถึงเวลามันจะเกิดเป็น
ปรมนูมันจะไม่ใช่ค่อยเป็นค่อยไปสะเงาะสะแงะแกนแคะไม่ใช่ มัน
จะยิ่งใหญ่มันจะมั่นคงแล้วปรากฏว่าลักษณะราศีเมษเนี่ยนะ
ตลอดปีสองพันห้าสิบเก้าดาวการเงินโคจรอย่างเป็นจังหวะจาก
คนที่สุดแล้วเดินหน้ารวดเร็วที่สุดปกติมันต้องเดินหน้าต้องถอย
หลังบ้างอันนี้ตลอดทั้งปีห้าเก้าเนี่ย มันแปลว่าการเงินก็
ดีแล้วดวงชะตานี้ไม่มีการเขาเรียกว่าอาลัยในสงสารอาลัยใน
เวรกรรมอะไรในการสูญเสีย แล้วอะไรที่เธอทำไปก็ไม่ได้
คิดว่ามันเสียหายผิดพลาดไม่เป็นไรดีไม่ได้ทุ่มไปมาก
กว่านี้ ก็ทำต่อเหมือนกับชีวิตไม่ได้มีการทำไมล่ะ คือไม่เห็น
มีหน่วงอารมณ์ทุกข์เลยอะอย่างนี้เป็นคนที่มีบุญแท้บุญรักษา
มีครูบาอาจารย์ดีไม่น่ากลัว สุดท้ายฝากข้อคิด อืม ข้อคิดของของ
แชมเปญเอ็กซ์เองคือหนูอยากให้ทุกคน ทุกคนไม่ว่าจะรุ่นเก่า
รุ่นใหม่ณวันนี้นะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนอยู่ให้
เป็นนะคะไม่อยากให้ทุกคนไปติดกับ โลกโซเชียลกันมากขึ้น
แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความอดทนมากกว่านี้ค่ะไม่ใช่
ว่า ทุกวันนี้คนเห็นแก่ตัวเยอะนะคะแล้วก็อยากอยากจะ
แต่ได้แต่ว่าไม่ไม่รู้จักให้คนอื่น ไปช่วยเหลือคน
ที่เขาตกทุกข์ได้ยากดีกว่าไหมหรือว่าชีวิตคนหรือชีวิตสัตว์
หรือว่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือพระที่บ้านไม่ต้องไปไกล รู้จักเอ่อ
พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ฮะแค่นี้ฮะ ชัดเจนชัดเจน พูดซะจนไม่
ล็ดลับในการสร้างบุญ แล้ว มีเหรียญพระราหู ต้องนึกถึงอยู่แล้ว อาจารย์

อาจารย์ให้ก็ต้องได้สิ

ต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะวันเวลามันจะสอนให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น

เหมือนแชมเปญเอ็กซ์คนนี้เมื่อก่อนเราเห็นเธอตอนอายุ สิบเก้า
วันนี้สิ่งที่เราเห็นคือการเติบโตของชีวิต
การเข้าใจชีวิตอาจจะต้องก้าวไปอีก

พวกเรายินดีต้อนรับแล้วก็รอที่จะเป็นกำลังใจให้เธอค่ะ

แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นผู้หญิงคนนี้ฮะ

แล้วก็พร้อมที่จะดำรงชีวิตของเขากับวันเวลา

ถือว่าเขาทำได้ไม่แย่เลยทีเดียวฮะ

ผมจะเกิดความเครียด

แล้วเธอไม่ใช่คนตลกบ้าบ่อนะครับ
ดูให้ดีนะเรื่องราวของแขกรับเชิญท่านนี้เนี่ย
ธรรมะตามแบบบารมีโพธิสัตว์
สิ่งใดสิ่งนั้นผิดละวางเลิกมีสติรู้หยุด

แล้วก็ไม่ได้ทำดีเพื่อให้ใครมาชม

แต่ดีเพราะตัวเราดีรู้สึกดี
ที่เป็นเรื่องที่จะเป็นธรรมะสอนมากกว่าแค่เพียงให้แค่โหรศาสตร์ครับ

กลับมาพบกับรายการท็อกทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่ม

วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ถ้าสมมุติไม่ได้สัมภาษณ์รายการนี้

มันก็ต้องเหมือนทำเพราะหน้าที่

หนูเป็นคนส่งพี่ชายพี่สาวเรียนต่อจนจบหมดเลย
ใช่ค่ะคือตอนนี้พี่ชายหนูเรียนด็อกเตอร์ปริญญาเอกนะคะ หนูจะเจอเนื้อคู่หนูเมื่อไหร่บอกมาเลย

จังแล้วนะไอ้หนุ่มคนนั้นเมื่อปีที่ผ่านมานะ
เขาไม่ได้นับเป็นแฟนนะ ไอ้ที่เขาอิงแอบแนบชิดอะไม่ใช่นะเว้ย โอ้ยร้ายกาจน่ากลัว ตลอดระยะเวลาที่ทำงาน
มาสิบกว่าปีเนี่ย คุณสองคนมีปัญหา